ผู้ชายคนหนึ่งเขาไปเสพยาคุณผู้ชมทั้งเสพยาทั้งดมกาว
คุ้มครั่งควบคุมอารมณ์ของตัวเองไม่ได้
ชาวบงชาวบ้านสุดท้ายก็เอามีดจี้คอตัวเองนะฮะ

มีดยาวมากเลยนะฮะในพื้นที่ของสพเมืองภูเก็ตนะฮะ
ตำรวจก็ต้องเข้าไปตรวจสอบเพราะชายคนนี้คุ้มครั่งถือมีดยาวมาก
ไล่ทำร้ายคนอื่นอยู่ที่หน้าห้องพักในซอยสามสิบเอ็ด
ถนนศักดิเดตนะฮะตำบลตลาดเหนืออำเภอเมืองภูเก็ต
นะเขาก็ตะโกนอย่ามาเข้าใกล้นะอย่ามาห้ามนะ
อะไรอย่างนี้นะฮะมิฉะนั้นเดี๋ยวจะแทงคอตัวเองให้ตาย
อย่าเข้าไปใกล้เขาเด็ดขาดเขาจะฆ่าตัวตายเขาว่าอย่างนั้นนะฮะ
แล้วก็พยายามไล่ฟันเจ้าของหอด้วยตำรวจก็พยายามจะเกลี้ยกล่อมกันอยู่สักพักหนึ่ง
แต่ว่าห่างพอสมควรนะฮะแต่ผู้ก่อเหตุไม่ฟังครับ
คุ้มครั่งจากฤทธิ์ของยาเสพติดนะสุดท้ายเอามีดจี้คอตัวเอง
แล้วก็เดินเข้าไปในห้องตำรวจก็พยายามตามไปเจรจาเกลี้ยกล่อมให้เปิดประตู
แต่เขาก็ไม่ยอมเปิดนะฮะทำให้ไม่สามารถจะจับกลุ่มตัวออกมาได้
ครับตำรวจก็เลยต้องแยกย้ายกันกลับไปก่อน
ฟังไม่ผิดนะฮะตำรวจกลับก่อนปล่อยให้ผู้ก่อเหตุหลบในห้องก่อนคนเดียว
จากนั้นเนี่ยเจ้าของหอแจ้งไปใหม่ครับนะขณะเดียวกัน
ญาติของเจ้าของหอเองก็มีการโพสต์เฟซบุ๊กนะฮะ
ซึ่งเป็นการทำงานของตำรวจที่ไม่สามารถจับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้
เพราะปล่อยให้เขาอยู่ในห้องอย่างนั้นไม่ยอมจับ
แล้วเกรงว่าเดี๋ยวจะอารวาสอีกจนมีการคอมเมนต์กัน
ภาควิจารณ์กันมากมายนะครับล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชมเมื่อวาน
ตำรวจสพเมืองภูเก็ตก็เลยมีการสนที่กำลังกัน
ไปตรวจสอบที่หอพักอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ยังพบว่าตัวเขาคนนี้ก็ยังอยู่ในห้องพักนี้
ก็เลยขออนุญาตเจ้าของหอพังประตูเข้าไปนะผู้ก่อเหตุสงบและนอนอยู่บนเตียง
ก็เลยไปคุมตัวไว้ไปค้นก็ไปเจอบ้องสูบกัญชาใบกระท่อมอุปกรณ์การเสพยาเสพติดมากมาย
มีมีดของวันที่ก่อเหตุเมื่อวันที่สิบสองด้วยนะก็คุมตัวชายคนนี้ไปนะซึ่งเขาอยู่ในห้องคนเดียวเขาก็ยอมรับว่าก่อเหตุจริงนะเพราะว่าคลุ้มคลั่งจากเรื่องของการเสพยาก็เลยนำตัวไปสอบสวนและดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะแต่ก็เป็นดราม่าที่ชาวบ้านไม่พอใจที่วันที่เกิดเหตุตำรวจไม่ยอมจับกุมไปปล่อยให้เขาคลุ้มคลั่งอยู่ในห้องแล้วก็ตำรวจนั้นก็กลับไปก่อนนะก็ตำรวจถ้าอยากชี้แจงก็ยอมชี้แจงมาได้ว่าทำไมถึง